ผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุ
ที่เห็นเด่นชัดที่สุดของเขาก็คือนี่ น้ำพริกเผา ตาแม่ใช่ เห็นกันอยู่
มาตรฐานของน้องเนี่ยเพราะว่า มันต้องใช้กุ้งแห้งต้องใช้ หอมแดงหอมละอูน้ำตาลปี๊บอะไรเยอะแยะ อ่า เออ

แห้งนะมีหัวหอมมีกระเทียมมีพริกชีฟ้าแห้ง

ยื่นให้เขา เอา ล่ะ เอาไป เลย และ
ผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมตัวที่แพงคือ

ตัวที่แพงที่สุดราคาอยู่ที่
เจ็ดบาท นั่นแพงสุด พี่อันนี้ถูกสุด คุณคะ สองชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะคุณนุ้ย
เอาปะล่ะ เอา เอา เอา
ตีกันสามรอบไปเนี่ย มือแตกเลย และเป๊กจะเฉลย อันที่คุณเลือกค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด

เลือกให้เป็นของที่ถูกที่สุดราคาอยู่ที่

ห้าสิบ
สามบาท อีนี่จะ ห้าสิบ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหกเลยวะ เดี๋ยวก่อน นะ

สูดหายใจเข้าลึกๆค่ะสูดหายใจเข้าลึกๆ
น้ำปลาหวาน สองร้อยยี่สิบแปด กรัมจากแม่ประนอม ราคาต้องแพงกว่า ห้าสิบหก

บาท และราคาอยู่ที่ ห้าสิบหก บาท
ต้องแพงกว่านะคะ แพงกว่า
น้ำปลาหวานจากแม่ประนอมราคา สองร้อยยี่
แปด กรัมจะทำให้คุณโอและคุณนุ้ยอยู่หรือไป
และราคาน้ำปลาหวาน สองร้อยยี่สิบแปด กรัมจากแม่ประนอม
ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่

และผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมนะคะ
น้ำปลาหวานราคาถูกที่สุดค่ะ
หลังจากนี้เวลามีคนชวนคุณรับประทานมะม่วงน้ำปลาหวาน
แม่ประนอมฮะ
แล้วเวลาคุณตักมะม่วงน้ำปลาหวานเข้าไปในปากรสชาติ

ไม่น่าเชื่อเลยว่าการใช้ตัวช่วย

นี่เป็นเคสแรกนะคะโอ้เราเสียใจมาก

แต่ว่าเกมมันก็คือเกม

แต่เราจะไม่ให้คุณกลับบ้านมือเปล่า
ฮะ อะ หยุดหยุดฮะหยุดจะถือไปให้ปวดใจทำไมเหรอพี่ มะม่วงน้ำปลา หวาน อะไรฮะ เอากลับไปด้วยเราอยาก
เอกลักษณ์ของคุณ เอาลองดูลอง หัวเราะออกเลยตอนนี้
ดู ฮ่า วันนี้ต้องขอบคุณคุณนุ้ยคุณโอนะคะที่มาแสดงให้เราเห็นว่าตัวช่วยของเราเนี่ยแหมบางที

ไม่ได้จริงๆในสถานการณ์นี้ พูดเพื่อพูดทำไม

ยมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

นี่ชื่อคุณกันเองหรือว่าขโมยชื่อใครมา

เรียกกันน่ะคือจะไม่เคยเรียกชื่อไง

ตกลงว่าคนไหนคุณอุ้มคนไหนคุณปุ้ย ปุ้ย
ค่ะ คุณปุ้ย คุณอุ้ม อุ้มค่ะ

จริงๆเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนประกวดสยามกลการปี

อันนี้สยามแก๊สฮะ อันนี้สยาม

พร้อมแล้วไปดูโจทย์ข้อแรกกันก่อนดีกว่า
วันนี้เรามีของอร่อยเย็น

ไอติมแซนด์วิชที่มีรูปการ์ตูนอยู่บนแป้งบิสกิต

รสชาติช็อกโกแลตนะคะอร่อยกับไอศครีมช็อกโกแลต
เคลือบด้วยช็อกโกแลตและถั่วลิสงค่ะ

อร่อยไปกับรสชาติเปรี้ยวหวานลงตัว
กับไอศครีมกลิ่นครีมและสตอเบอรี่

มูลค่า สองพัน บาทของคุณทั้งสามคนค่ะ
รสชาติตรงหน้าคุณทั้งสองคนตรงนี้
เป๊กอยากถามว่าชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

ถ้าเครื่องยังไม่ร้อน
ถ้าคิดว่าแหมข้อแรกนี่หวัดเสียวเหลือเกิน

ถ้าทายผิดเกมจบจะไม่ได้ช่วยเลย

และตัดสินใจนะคะตัดข้อที่แพงออกค่ะ
และตัวที่แพงที่สุดเป๊กจะตัดตัวนี้ออกค่ะ
ไอศครีม

คิด ว่านี้ ต้องตอบแล้วค่ะคนสวยทั้งคู่ ตอบ

ตอบเป็น Wall's Top สิบรสช็อกโกแลตนะคะ

วอลท็อปเทนรสช็อกโกแลตถูกที่สุด

อันนี้ราคาอยู่ที่

และอันที่คุณทายว่าถูกที่สุด

ถ้าแพงกว่า ยี่สิบ บาท คุณอุ้มคุณปุ้ย

ราคาของไอศครีมวอลท็อปสิบ

มูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท
คำถามเหมือนเดิมคือของชิ้นไหน

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ชัยโย

ก็ผมก็เช็คของอยู่เนี่ยมีสาระไหมล่ะ

ไอ้คดีหวยสามสิบล้านนี่เอ็งว่าใครผิด
และไอเด็กที่ติดถ้ำน่ะออกมายังวะ

ผมไม่อยากจะเชื่อเลยคำพูดแบบนี้ออกมาจากปากนะ

นี่ไม่เคยรู้เลยเด็กเขาติดถ้ำแค่สิบกว่าวัน

เอ้าผมติดถ้ำมาเกือบสองปี

สวัสดีครับ ดีครับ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

อนาคตผมโตขึ้นอยากเป็นปิง
เฮ้ยไอ้น้องเฮ้ยจะเป็นปิงปิงมันเป็นสัตว์ดูดเลือด
อนาคตผมโตขึ้นอยากเป็นปิง

นอนนิ่ง ๆ อยู่ในน้ำไม่ปวดหัว
เกาะเมียกินไปวันวันสบายตัว
เกิดเป็นผัวยุคใหม่ใจฮิปปี้

มึงเล่นอย่างนี้พวกกูก็ตายสิ
ไอ้น้องสักอะไรขนาดนี้เนี่ย

แขนซ้ายสักเผ่ามายาครับ แขนขวามาริโอครับ

ครับ ข้างหน้า โอ้โห
ใช่ครับ

อย่าให้รู้นะพอเทปนี้ออกปั๊บมึงออกจากพวกกู
ไม่ออกครับ

เดี๋ยวแล้วแม่ทำงานอะไรหนู
แม่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขครับ

ลองถามถึงพ่อสิเผื่อจะตลกกว่าแม่

ทำงานการบิน เป็นสจวต ว้าย ครับ ขายตั๊กแตนทอด โอ้โหโชคเด็กนี่มึงยิงไม่เลี้ยงเลยนะ ไอ้น้อง ครับ
ดู ดู ดูพี่นี่ ดูพี่คนนี้
พ่อแม่อาชีพหาทุกคน พร้อมไหม เอาล่ะสิครับเด็กมันมาหยามถึงร้านพี่โรเบิร์ตจะยอมได้ยังไงแต่ต้องรอมุกช่วงหน้า
รับรองหาไม่บรรยะบัญญังกันเลยทีเดียว